ไปดูเหตุทะเลาะวิวาสของนักเรียนคุณผู้ชมต้องใช้คำว่านักเรียน
เพราะว่าสองกลุ่มที่มีปัญหากันคือนักเรียนชั้นม๓
แต่ว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนถูกลุกหลงค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นมห้าที่จอดแล้วก็นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์แถวนั้น
นอกจากนี้มีการปาระเบิดปิงปองแล้วมีผู้โดนลูกหลงก็เป็นนักเรียนประถมด้วยค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นนักเรียนนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้สวมชุดนักเรียน
ทราบว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นชั้นมสามของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา

แล้วก็ไล่ทำร้ายกันมาแบบนี้ค่ะมีมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
สุดท้ายมีคนนึงเอามีดไปฟันที่แขนของนักเรียนชั้นม ห้า
ที่นั่งอยู่บนรถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีการปาระเบิดปิงปองเกิดขึ้น
หลังจากนั้นถึงได้มีการแยกย้ายกันไป เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บค่ะ ฮะ
คนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่ตีกันอยู่เลย
ระเบิดปิงปองก็พลาดไปโดนรถกระบะของผู้ปกครองที่จอดอยู่แถวนั้นด้วย
กระจกแตกเสร็จกระจกไปโดนน้องปหนึ่งอยู่ในรถ

ล่าสุดวันนี้ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทราและผู้บริหารโรงเรียนนั้นก็ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บนะครับ
เป็นนักเรียนชั้นมห้าอายุสิบเจ็ดปีซึ่งบาดเจ็บต้องเย็บแผลที่แขนไปสิบเข็ม
แล้วน้องก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเลิกเรียนเขาซ้อนรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนมาจอดตรงลานวัดค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มีนักเรียนมสามโรงเรียนเดียวกันมีเรื่องแล้ววิ่งไล่ฟันกันมาก่อนหน้านี้
คือเขามาจอดตรงนี้เขาไม่รู้ว่ามีคนตีกันอยู่จู่เนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นถือมีดหัวตัดมาฟันที่เขา
แล้วก็มีวัยรุ่นอีกคนนึงซึ่งคาดว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะคะฟันไปที่คนนั้นวัยรุ่นคนนั้น ก็เลยถูกตอบโต้กลับมาด้วยการปาระเบิดปิงปองเสียงดังนะคะ
ตัวเองตกใจก็เลยขี่รถกลับเข้ามาที่โรงเรียนให้ครูพาไปโรงพยาบาลยืนยันไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับใครมั่นใจว่าตนเองอะโดนฟันผิดตัวค่ะ
ขณะที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนของนักเรียนชั้นมสามและมห้าบอกว่าสาเหตุมาจากเด็กกลุ่มนี้ชั้นมสามไปชอบรุ่นพี่มหกโรงเรียนเดียวกันแล้วคอมเมนต์กันก็เลยมานัดเคลียร์กันที่ลานวัดแห่งนี้อะฮะ โอ้โอ้
แล้วก็มีอีกมีกลุ่มนึงเนี่ยไปเอารุ่นพี่คนนอกมาร่วมก่อเหตุด้วยเนี่ยค่ะคือสาเหตุนะคะผู้บาดเจ็บเนี่ยโดนลูกหลงไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวด้วยเลยนะคะทีมข่าวของเราวันนี้ไปบ้านนายสมจิตมุสิกาอายุมุสิกาวงนะคะขออภัยอายุ๖๑ปีเจ้าของรถกระบะคันที่ถูกลูกหลงนี่แหละค่ะซึ่งหลานของเขาเนี่ยอยู่ในรถคันนี้

ที่บอกล่ะค่ะเราเห็นจำนวนรถก็เห็นว่าตรงนี้ว่าแออัดขนาดไหนนะคะเพราะว่าคนก็จะมารวมกันในตอนเย็นๆนะคะตอนนี้ทั้งสองนักนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บก็ปลอดภัยแล้วค่ะ